มันมีเหตุการณ์แบบชุนละมุนวุ่นวายไปหมดเลย
คุณป้าคนนึงเนี่ยเอาหมวกกันน็อกไปฟาดใส่ผู้หญิงสาว
แล้วป้าบอกว่าโดนเด็กผู้หญิงสาวคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
แล้วฝั่งผู้หญิงสาวคนเจ็บบอกว่าไม่เห็นรู้จักคุณป้าเลย

คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
คือเธอถ่ายคลิปเอาไว้ตลอดเลย
แล้วคุณป้าเสื้อสีม่วงก็เอาหมวกกันน็อกฟาดเธอใหญ่เลยค่ะ
คุณผู้ชมคือเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นของวันที่สองกันยายนนะคะ โอ้ย
น้องสาวเนี่ยถูกคุณป้าในคลิปทำร้ายร่างกายอันนี้คือคนใน เฟซบุ๊คเขาพูดนะ ครับ
บอกว่าโดยที่น้องสาวไม่ได้รู้จักกันมาเลยน้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จากกาดคาวบอย
หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะจะเข้าไปในมหาวิทยาลัย
แต่พอขี่ออกมาได้สักพักนึงเนี่ยคุณป้าเสื้อสีม่วงเนี่ย
ก็เหมือนกับขี่รถมาเจอกับน้องจนน้องต้องจอดเพราะว่าน้องไปไหนไม่ได้
แล้วป้าก็จอดรถหยิบเอาหมวกกันน็อกมามาทุบน้อง
แล้วก็บอกว่าน้องอะขับรถตามมาหลายครั้งแล้ว น้องเองก็เปิดหมวกกันน็อกให้ป้าเห็นหน้า
ว่าแบบขับรถตามหลายครั้งคือหนูเนี่ยป้าจำผิดคนหรือเปล่า
แต่ป้าเห็นหน้าชัดป้าก็ยังไม่หยุดทุบตีค่ะ
แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาฝั่งป้าถ่ายมือถือด้วย
ฝั่งน้องก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายป้าทีนี้พอแฟนของน้องเห็นเหตุการณ์
ก็เลยเข้ามาแล้วป้าบอกว่าป้าไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องน่ะเป็นฝ่ายที่ตีป้าก่อนแต่ทีนี้พอตำรวจเรียกให้เข้าตรวจสอบเหตุเนี่ยนะคะ
ป้าก็ ป้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเห็นไหมร่องรอยที่น้องเขาโดนทำร้ายเขาก็เปิดให้กับนักข่าวดูด้วย
ขอใช้นามสมมุตินะคะน้องไฟล์บอกว่า
โดนคุณป้าเสื้อสีม่วงทำร้ายร่างกายจริง
ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่คุณป้าเสื้อสีม่วง

คนที่เขาจับจ่ายของซื้อของที่ตลาดก็เห็นกันเยอะ
ทีนี้หลังจากผู้เสียหายคือน้องไฟล์โดนทำร้ายร่างกายแล้ว
น้องไฟล์ก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
ที่สพภูทรแม่โจ้ที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็บอกไปแจ้งเมื่อวานช่วงบ่าย
หลังจากนั้นก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย
ให้คนที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ต้องระวังนะเพราะว่าไม่รู้ว่า
คุณป้าจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
เห็นมีคนอื่นเคยบอกว่าโดนคุณป้าก่อเหตุแบบนี้เหมือนกันนะคะ